คุณผู้ชมครับปีนี้อากาศร้อนมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา
เป็นโอกาสทองของธุรกิจไอศครีม
ใช้ช่วงโอกาสนี้แหละครับในการทำตลาดในการเปิดตัวรสชาติใหม่
มาแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากคู่แข่ง
เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ ไอติมเนสเล่นมเย็นใหม่ ลองแล้วจะ love พิสูจน์ด้วยตัวและปากคุณเองได้แล้วค่ะ ที่เซเว่นอีเล ฟเว่น เพียงทดลองวางตลาดแค่วันเดียวในเซเว่นอีเลฟเว่นไอติมนมเย็น ไอศกรีมรสชาติใหม่ของ
ก็สร้างปรากฏการณ์ในโลกโซเชียล
มีคนแชร์ไปถึง สาม ล้านครั้ง
เคล็ดลับอยู่ที่การค้นพบน้ำหวานรสชาติ
แต่ไม่เคยมีใครนำมาทำไอศครีมอย่างจริงจัง
จากนั้นก็แค่จะทำยังไงให้คอหวานเย็น
รับรู้ถึงไอศครีมรสชาติใหม่
ที่มีความหอมหวานเหมือนทานนมเย็นชงเป็นแก้ว
โดยปล่อยไวรัลคลิปชุดอะไรอะ
ในรูปแบบรายการเกมตอบคำถาม
หาซื้อง่ายในราคาเพียง สิบ บาท
ปิดท้ายด้วยการเปิดตัวโฆษณาความรักไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ที่ดึงศิลปิน หน้าใหม่อย่างณ นนท์กรพัฒน์เข้า มาแสดง นำ เอาไอติมแท่งครับพี่ โอเคครับเอา นมเย็นแก้วหนึ่ง ค่ะ
ภายในเวลาเดือนเดียวเท่านั้นเองค่ะ
ช่วงนี้กระแสธุรกิจการวิ่งลิขสิทธิ์โดยใช้การ์ตูนหรือตัวละครจากหนังดัง
เริ่มได้รับความนิยมจากผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายมากขึ้นเรื่อยๆ
ทนความเยาว์ยวนของตลาดนี้ไม่ไหว

การจัดงานวิ่งลิขสิทธิ์เป็นการทำการตลาดอีกรูปแบบนึงค่ะ
เมื่อดึงตัวละครที่มีแฟนพันธ์แท้มาเป็นตัวชูโรง
ก็จะทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักมากขึ้น
นอกจากนี้ยังเป็นการต่อยอดผลประโยชน์ไปยังคาแรคเตอร์ต่างๆ ที่บริษัทถือครองอีกด้วย
ตั้งแต่เวลา ห้า นาฬิกาไปจนถึง เก้า โมงเช้า
มีระยะทางวิ่งทั้งหมด สองจุดห้า กิโลเมตร
ผู้สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ
ยามนี้จะรอพึ่งแค่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐให้เกิดการจับจ่ายมากขึ้นอย่างเดียวก็คงไม่พอแน่ค่ะ
รวมทั้งลดราคาสินค้าบางกลุ่มลงอย่างถาวร
อย่างอาหารสดราคาส่งถูกกว่าคู่แข่งร้อยละยี่สิบห้าตลอดทั้งปี สินค้าแม่และเด็ก ขนมขบเคี้ยว มีราคาถูกกว่าปีที่ผ่านมาถึงร้อยละสิบ
โดยเน้นไปยังสินค้าเทคโนโลยีและความงามเป็นหลักค่ะ